แต่ว่าก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าหลายพื้นที่ยังคงมีสงกรานให้เล่นน้ำกันอยู่
โดยเฉพาะวันไหลนะครับเป็นการส่งท้ายเทศกาลสงกราน
พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะฮะมีวันไหลจัดขึ้นหลายพื้นที่
ไปดูกันที่จังหวัดกาญจนบุรีกันก่อนครับ
มีการปิดถนนริมน้ำหน้าเมืองตลอดสายเลยนะครับ
ระยะทางกว่าหกกิโลเมตรแล้วก็ถนนแสงชูโตอีกห้ากิโลเมตร
มีประชาชนนะครับนำรถใส่ถังน้ำออกไปสาดน้ำเล่นกันก็สนุกทีเดียวนะครับ
น้ำแข็งขายดีเพราะว่าถูกนำไปใส่ถังน้ำเพิ่มความเย็น
แล้วก็มีรถยนต์ติดเครื่องเสียงไปเปิดเพลงสร้างบรรยากาศกันด้วยนะฮะคึกคลื้นทีเดียว
แล้วคาดว่าตลอดเส้นทางก็จะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยว
ส่งท้ายวันไหลกันนับหมื่นหมื่นคนทีเดียว

วันสุดท้ายคึกคักไม่แพ้ทุกปีที่ผ่านมาเลยค่ะ
รถกระบะเนี่ยทยอยเข้าเล่นสาดน้ำที่หาดบางแสนจนรถติดยาวตั้งแต่ถนนสุขุมวิทนับสิบกิโลเมตรเลยนะคะ
แต่เทศกาลสงกรานอะเนาะรถยิ่งติดสาดน้ำก็ยิ่งสนุกค่ะ
พอจบวันไหลบางแสนแล้วยังคงมีวันไหลบางพระในอำเภอศรีราชาวันนี้นะ
แล้วก็วันไหลพัทยาพรุ่งนี้เอาใครที่สงกรานนี้ตัวยังแห้งอยู่ไปได้นะจ๊ะ
ใกล้เคียงกันครับไปที่อำเภอศรีมราชานะครับ
ก็มีการจัดเรื่องของการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ
พร้อมแห่หลวงพ่อทันใจหลวงพ่อผิวพระพิคเนธ
เจ้าแม่กวนอิมหยกขาวเจ้าพ่อกวนอูแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอไปรอบเมืองศรีราชานะครับ
ให้ประชาชนได้ส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็สนามเล่นกันสนุกเหมือนกันนะครับ
ก็มีไปจนถึงสิบแปดเมษายนก็คือวันนี้แหละนะฮะ
เปิดงานวันไหลด้วยขบวนรถบุพชาติตกแต่งอย่างสวยงามเลย
มีขบวนกลองยาวมีนางรำมาแห่รอบเมือง
แล้วก็จัดส่งน้ำพระรดน้ำผู้สูงอายุตามประเพณีด้วยนะคะ
ชาวบ้านก็พากันขึ้นรถกระบะออกตระเวนสาดน้ำประแป้งกันอย่างสนุกสนานด้วยเหมือนกัน
การจราจรบางช่วงก็ติดขัดยาวหลายกิโลเมตรแต่เชื่อว่าทุกคนก็ไม่ว่าอะไรแหละ
สนุกสนานกันอยู่ ยิ่งติดยิ่งสาด
ปิดท้ายกันที่วันไหลอำเภอปลวกแดงที่มรยองมีการแห่หลวงพ่อ
หลวงพ่อโพนะฮะเป็นพระพุทธรูปที่ชาวปลวกแดงเขานับถือ
ก็แห่ไปตามถนนในตลาดปลวกแดงให้ประชาชนนี่อันนี้นะครับให้ประชาชนได้ส่งน้ำกันอย่างทั่วถึง
ขณะที่ประชาชนก็เล่นน้ำสัดน้ำกันอย่างสนุกสนาน
แต่งกายเป็นแฟนซีต่างนะฮะก่อนที่จะปิดงานไปตอนหกโมงเย็นของเมื่อวานนะครับ